คุณผู้ชมครับมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการในพระราชุปธรรม
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นการฟื้นฟูสมรรถภาพให้กับเด็กพิการ
มีกิจกรรมในการทำกายภาพบำบัดกิจกรรมบำบัด

ตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ
เพื่อให้เด็กได้มีความรู้เอาไปประกอบอาชีพ
แล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้ต่อไปในอนาคต
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ห้องกิจกรรมบำบัดรวบรวมอุปกรณ์ของเล่น
และอุปกรณ์ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อมัดเล็กสำหรับเด็กพิการ

ซึ่งประดิษฐ์ขึ้นให้เหมาะกับการทำกายภาพบำบัดของเด็กแต่ละคน
สเก็ตบอร์ดแขนใช้เพื่อเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ
หรือใช้ถุงทรายเป็นตัวช่วยถ่วงน้ำหนัก
ให้เด็กดึงเชือกเพื่อเพิ่มกำลังของกล้ามเนื้อแขน
กิจกรรมบำบัดเหล่านี้เป็นการเน้นทักษะการทำงานของกล้ามเนื้อมือ
เพื่อช่วยให้เด็กสามารถรับประทานอาหาร
หยิบจับสิ่งของเขียนหนังสือและใช้ชีวิตเช่นคนปกติได้
เป็นส่วนหนึ่งในพันธกิจการดูแลเด็ก
ของมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการ
ในพระราชูปธรรมของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะ
ก็เกิดการระบาดของโรคโปลิโอ
อันนั้นก็เป็นโรคที่ใหม่นะคะสำหรับประเทศไทย
ก็ทำให้ผู้คนเนี่ยล้มตายเป็นจำนวนมาก
คนที่รอดชีวิตเนี่ยก็จะเกิดอาการแขนขาลีบ
แล้วก็เกิดความพิการเนี่ยค่ะ
ช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นวิกฤตในประเทศไทยนะคะ

ที่เข้ามาร่วมแรงร่วมใจกัน

หลังจากที่ก่อตั้งได้หนึ่งปีหลังจากนั้น

จากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ที่ทรงรับมูลนิธิไว้ในพระราชุปธรรมนะคะ
เด็กที่อยู่ในความดูแลของมูลนิธิ

อายุตั้งแต่ สามถึงสิบแปด ปี
ปัจจุบันมีจำนวน สองร้อยสี่สิบ กว่าคน
ทุกคนจะได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพ
ทั้งด้านการแพทย์ สังคม และอาชีพ
เพื่อให้พวกเขาสามารถพึ่งพาตนเองได้

เพื่อที่ว่าเมื่อเขาจากเราไปแล้ว
เขาจะได้สามารถอยู่ในสังคมได้
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
ให้เขามีความใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ให้เล่นกีฬา ให้เล่นดนตรี

มีสนามเปตองอะไรอย่างนี้นะคะ

ช่วยเด็กที่มีความพิการทางการเคลื่อนไหว

โดยเด็กจะต้องยืนครั้งละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที

ให้มีการออกกำลังที่กล้ามเนื้อขา

โดยจะมีนักกายภาพบำบัดและพี่เลี้ยง

เป็นห้องสำหรับประดิษฐ์อุปกรณ์ใหม่ๆ

เหมาะกับสรีระของเด็กแต่ละคน
เช่นรถเข็นวิวแชร์หรือรองเท้า

ให้สะดวกต่อการใช้งานของเด็กๆค่ะ

เพื่อให้เด็กสามารถใช้รถเข็นวิวแชร์

โรงเรียนศรีสังวานของมูลนิธิ
ซึ่งเป็นสถานศึกษาของเด็กพิการ
ตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ

วิชาการเกษตรเพราะเห็ดนางฟ้า
หรือเรียนศิลปะต่างๆ

เราดูแลบำบัดรักษาสักพักหนึ่งเนี่ย
เราก็มีความเห็นว่าเอ๊ะเด็กเด็กเหล่านี้ต้องได้รับการศึกษาด้วย
ก็เลยมีการก่อตั้งโรงเรียนศรีสังวาลขึ้น

ก็คือเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้
ตั้งแต่ระดับอนุบาล
จนถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม
ปัจจุบันยังมีผู้พิการที่รอรับการรักษาอีกจำนวนมาก

รวมทั้งการจัดซื้อกายอุปกรณ์ทุนการศึกษาต่าง
และสถานที่ในการบำบัดรักษาสำหรับเด็ก
ยังคงต้องการการสมทบทุนช่วยเหลือ

เพื่อช่วยเหลือผ่านธนาคารกรุงเทพได้ สาม ช่องทางค่ะ
ขอเชิญชวนนะคะโอนเงินผ่านบัญชีออมทรัพย์
ของมูลนิธินะคะผ่านธนาคารกรุงเทพ
หรือก็สามารถใช้เป็นบัตรเครดิตหรือ debit card ก็ได้ค่ะ
ซึ่งก็สามารถตัดได้ทันที
หรือว่าจะทำเป็น standby order ตัดรายเดือนก็ได้นะคะ
แล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือ
Point สะสมแต้มของบัตรเครดิตของธนาคารกรุงเทพเนี่ยนะคะ
ก็สามารถนำมาแลกเป็นเงินบริจาคให้กับมูลนิธิได้
เข้าใจว่าพันพอยต์เนี่ยก็จะเท่ากับประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะคะ
เงินสมทบทุนเหล่านี้สามารถช่วยสนับสนุนมูลนิธิ

ดำเนินการช่วยเหลือได้อย่างกว้างขวาง
เพื่อที่เด็กเหล่านี้จะสามารถช่วยตนเองได้

และมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะ